ข่าวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ซักผ้านะครับซักผ้าหมายถึงว่าไปซักผ้าตามร้านที่เขาหยอดเหรียญ
เดี๋ยวนี้เป็นร้านสะดวกซักเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสว่างสวัยทั้งคืนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็คือ คนเนี่ยเขาคงซักผ้าเสร็จแล้วล่ะ
แล้วก็แยกจากตู้ซักผ้าไปที่เครื่องอบแห้ง
แต่ปรากฏว่ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นหลายคนเห็นภาพแล้วนะครับ
น่ากลัวทีเดียวครับลองดูฮะ

โอ้โหนึกว่าปั่นปั่นไฟนะฮะ
คุณผู้ชมกับคุณวราพรลองเดาเล่นๆว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับค่ะ
นี่เป็นเหตุไฟไหม้เครื่องซักผ้านะครับ
เป็นเครื่องอบผ้านะฮะเกิดขึ้นภายในร้าน
ผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
คลิปภาพนี้เนี่ยคนมาใช้บริการซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ
พอเครื่องทำงานไปได้สักพักก็มีเสียงดังบึ้ม นะในเครื่องนะครับ

คาดว่าเป็นพนักงานที่เขาดูแลร้านเนี่ย
ต้องเอาถังสารเคมีดับเพลิงมาฉีดนะฮะ
แล้วสังเกตไหมตอนต้นมีเด็กเดินอยู่หน้าเครื่องพอดี
หวัดเสียวหวัดเสียวนี่นี่แล้วมีเมียฮะเด็กคงเห็นว่าไฟไฟแม่
ไฟไฟยืนดูอยู่นะครับแม่ต้องมาดึงออกไป
มาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
รองศาสตราอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครับท่านตั้งข้อสังเกตบอกว่า
สาเหตุน่าจะมาจาก สาม ปัจจัยหนึ่งความร้อนเกิดจากการอบแห้งนั่นแหละ
เชื้อเพลิงนะฮะ ผ้าที่มีความร้อนอาจจะมีวัตถุไวไฟอื่น
อากาศหรือออกซิเจนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นพื้นที่อับ
มันติดไฟได้ยังไงอะนะฮะ คือมันเกิดขึ้นได้ครับอาจารย์ให้ข้อข้อ ความรู้แบบนี้
บอกว่า คือมันเป็นการอบผ้าเนี่ยครับลักษณะของวงจรมันคือการเอาระบายอากาศ
เอาความชื้นออกแล้วก็เอาอากาศแห้งเข้ามาเนี่ยฉะนั้นมันเกิดโอกาสที่จะติดไฟได้
และอีกอย่างครับ ร้านแบบนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาใช้ระบบก๊าซนะฮะหรือว่าเป็นแก๊สนี่แหละนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือการทำงานผิดปกติของเครื่องหรือคนที่เอามา
นี่นี่อันนี้ต้องฟังเลยคุณผู้ชมต้องฟังเลยนะฮะ
เอามาอบแห้งเนี่ย ลืมอะไรเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงบ้างหรือเปล่า เช่น ไฟแช็ก อืม ค่ะ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็คือเพราะมันมีความร้อนอยู่ข้างในใช่ไหมคะเวลาอบแล้วมันเจอกับวัตถุที่จะติดไฟได้ เป็นข้อ ครับนั่นแหละฮะ
มันก็บึ้มได้ เมื่อเครื่องอยู่ในโหมดปั่นแห้งแล้วมันจะเกิดความร้อนจะเกิดนะฮะระเบิดขึ้นได้นะครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นไฟแช็คหรือว่าอะไรก็ตามที่มันไวไฟนะครับอ้าวลองฟังอาจารย์ออสดูหน่อยฮะ
น่าจะเป็นหนึ่งในอุทาหรณ์ของร้านที่ รับจ้าง ซักรีดแบบ ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปดำเนินการเองนะครับจะต้องมีระบบ safety cut หรือว่าระบบ
ตัด ที่ดีนะครับหรือระบบป้องกันเพลิงไหม้นะครับเช่นถ้าเกิดเปลวไฟอย่างนี้ก็น่าจะมีการดูดอากาศหรือว่าการพ่นก๊าซเฉื่อยเข้าไปเช่นคาร์บอนไดออกไซด์หรืออะไรนะครับ
ส่วนบริษัทที่เขาดูแลร้านซักผ้านี้อยู่นะครับสำนักงานใหญ่เขาชี้แจงกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐ
ส่งทีมลงไปแล้วไปชัยภูมิแล้วไปหาสาเหตุที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่แท้จริงเดี๋ยวถ้า ได้ ข้อมูลทราบอีกทีหนึ่งโอ้ เสื้อผ้าใคร
ส่วนทรัพย์สินผู้เสียหายมีแต่เสื้อผ้าครับที่เอามาซักนะครับแต่ก็สามารถตกลงกันได้แล้วก็เจ้าของกิจการที่นั่นเนี่ยเขาก็จะแก้ไขเปลี่ยนเครื่องซักผ้าใหม่แล้วก็ตรวจสอบสาเหตุนะฮะแล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบเช่นเดียวกันครับ